และเช่นเคยค่ะเรื่องราวลี้ลับอาถรรพ์มีอีกแล้วนะคะ
แล้วก็ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปท้าพิสูจน์ด้วยว่าเอ๊ะมันอาถรรพ์จริงหรือเปล่า
เป็นโบสถร้างค่ะที่วัดหนองเต่าอยู่ในอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองค่ะ
ร้างนี้นะคะก่อสร้างด้วยอิตอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
กว้างประมาณหกเมตรยาวสิบสองเมตรก็ค่อนข้างซุดโทรมนะคะ
มีต้นโพขนาดใหญ่อยู่กลางโบสถ์เลยเหมือนกับคอยพยุงโบสถ์ไม่ให้พังลงมาค่ะนี่
ด้านหน้าตรงทางเข้ามีรูปปั้นเต่าใหญ่เลยนะคะ
ด้านข้างมีพระพุทธรูปเก่าแก่ประดิษฐานอยู่
คือโบสถ์เนี้ยค่ะนี่เต่าใหญ่เลย ไม่ใช่แค่เก่าแก่โบราณเขาว่ากันว่า
มีเรื่องราวลี้ลับอาถรรพ์ด้วย คุณลุงบุญชูแป้งนวลเขาเล่าให้ฟังค่ะ
ว่าพ่อกับแม่ของลุงเช่าที่ของวัดหนองเต่า
ปลูกบ้านทำสวนผลไม้ก็อยู่ห่างจากโบสถ์ตรงนี้แค่ร้อยเมตร
ที่ผ่านมานะคะได้ยินเสียงดนตรีปี่พาดตอนกลางคืนตลอด
พ่อกับแม่สั่งว่าถ้าได้ยินอีกอย่าหันไปมองนะ
นี่ลุงเล่าให้ฟังนะ ลุงแกไม่เชื่อ
พอได้ยินเสียงดนตรีปีภาษปุ๊บลุงหันไปมองเลยอะ
ยิ่งห้ามยิ่งยุ อย่ามองนะลุงมองเลยจ้าครับ
ปรากฏว่าเห็นผู้หญิงค่ะ แต่งตัวด้วยชุดไทย ห้าหก คนเลยนะ
ออกมารำลุงบุญชูบอกช็อกเลยค่ะ
เพราะว่าผู้หญิงที่ใส่ชุดไทยเดินหายเข้าไปในโบสถร้างโบสถ์นี้
อืมคุณลุงบอกว่าเห็นจริงจริงยืนยันว่านางรำที่เห็น
รูปร่างเหมือนกับหุ่นปั้นที่วางอยู่หน้าโบสถ์เป๊ะเลย อ่า
ได้ยินมาแบบนี้ คุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียนักข่าวของเรา ครับ
ขอไปพิสูจน์หน่อย ไปที่วัดหนองเต่าเลยนะคะ ครับ
วัดหนองเต่ามีพื้นที่สามไร่ มีโบสถ์ที่ทำมาจากอิฐมอนแดงเอ็นเอียง
เนี่ยค่ะก็คือโบสถ์นี้แหละ คุณนัทพงศ์บอกว่า
ลุงบุญชูพาไปตอนกลางคืนหน่อยได้ไหม ครับ
บุญชูเป็นคนเล่าเรื่องไงลุงบอกว่าลุงไม่กล้าเข้า
แต่ถ้าอยากให้นำทางถ้าจะให้พาไปต้องก่อนหกโมงครึ่งนะอ่า
มืดแล้วอยากอยู่ก็อยู่แต่ลุงกลับนะ
อยากอยู่ก็อยู่ลุงออกนะเขาเป็นโบสถ์ที่ทำจากอิดมอนแดงใช่
ผิดโครงสร้างฮะเขาก็เลยไม่เขาก็เลยทิ้งร้างไปค่ะ
พอทิ้งร้างไปก็เลยเป็นสภาพอย่างนี้ จริงก็มีต้นไม้นี่แหละคอยพยุงเอาไว้
ครับทีมข่าวก็เลยอะไปลุงพาไปดูหน่อยไปตอนกลางวันก็ได้
อืม ครับ ก็เลยไปนะคะ ลุงก็เล่าให้ฟังเนี่ยแหละค่ะบอกว่า
ที่พ่อแม่จะมาอยู่ที่นี่ก็เห็นมีโบสถร้างถูกคล่อมด้วยต้นโพ
ก็ไม่รู้ประวัติหรอกชื่อวัดหนองเต่าก็คือเคยเป็นหนองน้ำมีเต่าอาศัยอยู่เยอะ
ก็เลยเนี่ยมีรูปปั้นเต่าอยู่ด้วยที่หน้าโบสถร้างอะนะคะครับแม่ของลุงบุญชูอะ
ฝันเห็นพระพิสุกรูปหนึ่งเดินออกมาจากโบสถ์ร้างแล้วก็มาหาแม่ของลุงบุญชู
แล้วก็บอกว่าสร้างรูปปั้นเต่าให้หน่อยสร้างพระพุทธรูปให้หน่อย
จะได้เป็นเทวดาปกปักรักษาพื้นที่ตรงนี้แล้วก็ให้เรียกชื่อพระพุทธรูปองค์นี้ว่าตาชีปะขาว
ของลุงบุญชูก็เลยสร้างให้เมื่อสี่สิบหกปีก่อนค่ะ
ปีสองพันห้าร้อยสิบหกก็เลยเป็นที่มาของพระพุทธรูปและรูปปั้นเต่า
ที่อยู่หน้าโบสถ์ร้างนี่ ถูกต้อง
ชาวบ้านเขาก็ได้ยินเสียงแปลกเหมือนกันไม่ใช่แค่ลุงบุญชูคนเดียว
ไม่ใช่แค่พ่อแม่ของลุงบุญชูครับชาวบ้านเขาบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนคนเดินไปเดินมา
ดนตรีปีภาษมหรสบก็ได้ยินแต่ไม่มีใครกล้ามอง
ไม่มีใครกล้าพิสูจน์ความจริงค่ะ
สองสามคน ก็มีอันเป็นไป
สติไม่ดี บางทีก็รถชนตายมันมี ผมกำลังเก็บไก่อยู่
ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงโมโหลี ดังขึ้นแบบเดิม

บ่อยเหมือนกันผิดสังเกตก็หันมามอง
หันมามองเห็นนางลำห้าคนหรือหกคนที่ผมจำได้
เป็นนางลำแต่งหน้าทาปากมี
ผมเห็นอย่างนั้นยืนลำข้างโบสถ์นี่แหละ
แต่หันมาอีกทีก็จางลางหายไป
นี่คุณนัทพงศ์นี่พาลุงมา

คือลุงบอกว่าเวลาเวลาคนไปท้าพิสูจน์ในอดีต

เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตภายในห้าวันเจ็ดวันบ้างอย่างนั้นเลยนะ
ตอนพามาเนี่ยยังไม่มืด
แต่ตอนสัมภาษณ์เนี่ยดูท่าทางลุงบอก

เนี่ยลุงไม่ทันดูเวลามืดเลยนางสาวรักษาแสงทองอายุสิบเก้า
เขาก็อยู่ใกล้ใกล้กับวัดหนองเต่าค่ะก็บอกกับทีมข่าวว่าตอนกลางวัน
ก็เป็นวัดร้างธรรมดาธรรมดานี่แหละแต่พอเริ่มมืดปุ๊บวังเวงขึ้นมาเลยทีเดียว
ไม่มีใครกล้าเข้าไปตอนกลางคืนเลยนะคะอืมจะหันไปมองยังไม่กล้าเลยค่ะ
ทุกคนที่อยู่ใกล้กับวัดหนองเต่าก็คือได้ยินผู้ใหญ่สอนมาตลอดว่า
เวลากลางคืน ห้ามหันไปมองโบสถ์นั้นเป็นอันขาด อ่า
นี่เห็นไหมเนี่ยโอ้โหแล้วช่วงแบบนี้นะนี่อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าแดด
ผีตากผ้าอ้อม นอกจากผีจะออกมาตากผ้าอ้อม ใช่ไม่มีใครกล้าหันไปมอง
อะทีนี้ค่ะตอนกลางคืนถามน้องเขาว่าได้ยินเสียงดนตรีปีภาษ
เหมือนที่ลุงบุญชูได้ยินไหม น้องเขาบอกไม่ได้ยินเสียงดนตรี เออได้ยินไหม
แต่ได้ยินเสียงคนเดินผ่านไปผ่านมาค่ะ พอพอกันเลยเออ
หนูก็รู้อยู่แล้วนะมันเป็นมันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ มันเก่า
ได้ยินเสียงคนเดินเห็นคนเดินอะไรแบบนี้ก็ร้องไห้
แล้วพ่อใหญ่ก็มาดูให้เห็นเป็นข้อเท้าเฉย
ชาวผู้ชายชาวผู้หญิงเห็นไหมผิว ก็ ค้ำ
น่ากลัวมากคือน้องเขาบอกว่าผู้ใหญ่สอน
ว่ามืดปุ๊บห้ามหันไปมองโบสถ์แต่ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุอีกแล้วอะ
น้องเขาบอกเขาแอบมองเออเจอไหมแอบมองผ่านฝาบ้าน
แล้วเห็นท่อนขาคน อ้วนๆท้วมๆดำๆอะ ครับ
แล้วคุณนัทพงศ์อยู่จนมืดเลยเหรอ?
นี่ฮะเขารอฮะคุณนัทพงศ์รอครับอันนี้ไม่ใช่ภาพกราฟิกนะ
อันนี้ของจริงแล้วนะฮะช่างภาพเราก็อยู่ อยู่จนมืดจริงจริงอะ
เขาบอกวางเวงน่ากลัวจริง
ลองฟังเสียงบรรยากาศที่คุณนัทพงศ์เดินดูหน่อยสิ
เทลงไปก่อน โอ้โห
กล้าไหมล่ะคุณภาคภูมิกล้าไหมล่ะ
โอ้โหมันเงียบสงัดจริงนะ

แต่ทีมข่าวของเราก็บอกว่าก็คือไม่ได้เจออะไรหรอกนะ
แต่ถามว่าน่ากลัวไหมก็น่ากลัวแหละด้วยบรรยากาศนะคะ
คือคนแถวนั้นเขาบอกเลยว่าหลังสองทุ่ม
ไม่ต้องออกจากบ้านไม่ต้องไปที่โบสร้างแห่งนี้นะ
คือทุกคนเขารู้กันหมดคนในพื้นที่ค่ะ
แต่ก็มีคนไปกราบไหว้ขอเลขเด็ดนะคะ
อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้จะมีชุดไทยมีอะไรแบบนี้
ก็คือคนที่ไปแก้บนไปขอไปอะไรแล้วก็ได้

หลังสองทุ่มอย่าไปนะฮะ
นะฮะชาวบ้านบอกว่าหลังสองทุ่มอย่าอย่าไป

ไม่ใช่อันนี้คือเตือนไว้ชาวบ้านเขาฝากบอกไว้ใช่